ครับตัวใหญ่จริง โอ้โหผมว่าเป็นตัวเงินตัวทองที่เราเห็นแล้วตัวใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยนะ ค่ะ
ใช่กู้ภัยก็บอกแบบนี้แหละค่ะกู้ภัยบอกว่าตั้งแต่ไปจับตัวเงินตัวทองมาไม่เคยเลยนะ
เจอตัวใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ไหม โอ้โหไอ้เข้ป่ะเนี่ย
นั่นสิตัวเงินตัวทองบอกเออกู้ภัยบอกว่าไปเห็นตัวเงินตัวทองครั้งแรกเนี่ยคิดว่าจระเข้
โอ้โห แต่มองใกล้แล้วมันคือไม่ใช่ไงแล้วท้องป่องแบบนั้นน่ะคุณ
กู้ภัยไปถึงเอามือลูบปากเลยหวานหมูเลยเพราะมันไปไหนไม่ได้แล้วไงนอนอยู่แบบนั้นนะคะ
โอ้โห สิ้นฤทธิ์เลยโอ้เออสิ้นฤทธิ์เลยนะคะ
กู้ภัยบอกว่าจับง่ายเลย

นี่แหละค่ะกู้ภัยสว่างรัตนัตรัยธรรมสถานสระบุรี

ในตำบลปากข้าวสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีสระบุรี

หลังไปถึงเนี่ยก็พยายามที่จะ
นี่เห็นไหม จับหางมันก่อนเลยนะ ยาวเกือบสามเมตรน้ำหนักคิดว่าน่าจะกว่าสี่สิบกิโลกรัมค่ะ
นอนนิ่งสภาพท้องป่องแบบนั้นนะคะไม่หนีไม่คลานและไม่สู้ค่ะ
จับหางมาได้ลากออกมาแบบนี้นะคะลากออกมาค่ะไปที่ลานกว้างหน่อย
มาไอ้หนูแล้วจับมัดมือมัดเท้าแล้วสุดท้ายนำขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
พามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติมันไม่สู้เลยนะคะดูเห็นไหม ดูเห็นไหม
ไง เออ อิ่มจังตังอยู่ครบด้วยไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่งนะคะ
พนักงานของรีสอร์ทบอกว่าเห็นตัวเงินตัวทองเนี่ยนอนนิ่งอยู่แล้วก็สังเกตบริเวณท้องมันเนี่ย
ท้องป่องท้องใหญ่ผิดปกติน่าจะกินแมวไปหลายตัวเพราะไปสำรวจตรวจสอบดูปรากฏว่า
แมวหายไปสักประมาณ สามถึงสี่ ตัว นะ ก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
เพราะเกรงว่าแขกที่มาพักในรีสอร์ทเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตกใจเอามือไพ่หลังแบบนี้ค่ะ
นั่งได้เลยอะ ค่ะ คุณเจนศักดิ์นินสุขุมกู้ภัยยอมรับบอกว่า
ตอนที่ได้รับแจ้งว่าให้มาจับตัวเงินตัวทองนะตอนนั้นก็คิดว่าตัวเล็กเหมือนที่เคยจับอะ
แต่พอมาถึงอุ๊แม่เจ้าตกใจค่ะเพราะไม่เคยเจอตัวเงินตัวทองใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
มองผิวเผินตอนแรกคิดว่าจราเข้ แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่ตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันอิ่มไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเชื่องจับง่ายแบบนี้ ใหญ่จริงใหญ่จริง
เราอ่านข่าวกันมาเพิ่งจะเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ ขนลุกเลย
ไหนล่ะ ทะเบียนมอเตอร์ไซค์
เมื่อวานผมก็เจอวิ่งตัดหน้าไปหนึ่งตัวแต่เป็นตัวเล็กอะครับ

เล็กเลยแต่มันก็วิ่งตัดหน้ารถไป ครับ